สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้นะครับเรื่องแรกที่ต้องรู้กันเพราะว่าต้องติดตามเชียร์วันนี้มีทั้งฟุตบอลแล้วก็ฟุตซอลให้ดูกันนะครับทั้งเกมระดับทีมชาติแล้วก็สโมสรนะครับ
เริ่มต้นที่โตโยต้าไทยลีกกันก่อนเพราะว่าวันนี้จะรู้แชมป์หรือเปล่านะครับโปรแกรมคู่ระหว่างบุรีรัมย์กับเทโรสำคัญมาก
บุรีรำต้องการอีกเพียงแค่คะแนนเดียวพวกเขาจะได้แชมป์ไทยลีกสมัยที่ ห้า ซึ่งเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทยที่ได้แชมป์ถึง ห้า สมัยครับ
ดับสองที่มีหกสิบหกคะแนนจากสามสิบนัดทำให้บุรีรัมย์ต้องการเพียงแค่
เพราะว่านำเมืองทองอยู่สิบเอ็ดคะแนนในทางทฤษฎี
นะครับแต้มเนี่ยเมืองทองเหลืออีกสี่นัดถ้าเกิดเก็บสิบสองแต้มเต็ม

คะแนนเดียววันนี้ก็น่าจะปิดเกมได้เลยนะครับ
เพราะว่าแต้มมันก็จะขาดทันที

ที่เคยทำไว้เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ

เคยได้ แปดสิบห้า คะแนนนะครับ

แล้วก็ปี สองพันสิบสี่ เคยเป็นแชมป์นะครับเคยได้ เจ็ดสิบเก้า คะแนนจาก สามสิบแปด นัดตอนนั้นนะครับ
ก็คือแพ้ไปห้าเกมเสมอถึงสิบนัดแต่ยังจบด้วยการเป็นแชมป์
ปีสองพันสิบห้าเคยได้แชมป์นะครับแบบไร้ภายก็ได้แปดสิบสี่แต้มนะครับ
ดังนั้นเนี่ยต้องการไม่ใช่เพียงแค่แต้มเดียวในวันนี้นะครับ
ต้องการสามคะแนนและต้องการเก็บชัยชนะให้หมดเลยนะครับ
เพื่อจบที่ แปดสิบห้า คะแนนจะได้ได้แต้มมากที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ
วงการฟุตบอลไทยด้วยในการเป็นแชมป์ลีก
เป้าหมายคือเป็นทีมแรกในประเทศไทยที่ได้แชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกห้าสมัย
เป้าหมายฤดูการนี้นอกจากเป็นแชมป์แล้วก็คือ
ต้องการที่จะสร้างสถิติ ทีมที่เป็นแชมป์ที่คะแนนสูงสุด
ของไทยพรีเมียร์ลีกซึ่งแน่นอน
แต่ในสามแมตช์ที่เหลือนี่ถ้าเราเก็บเก้าแต้มเราจะได้แปดสิบหกแต้ม
ขณะที่คู่แข่งนะครับ ทางเทโรก็ลงฝึกซ้อมนะครับ
สนามแข่งขันซ้อมเนี่ยก็จะมีอยู่สนามใกล้กันกับสนามแข่งขันจริง
ซึ่งกุญสือไม้มาวี่ครับ ก็มีผู้เล่นกำลังหลักอย่าง
เจรบสัมภาวดีดัชกรทองเหล่าแล้วก็พิชิตพงษ์เฉยฉิว
ปัจจุบันนะครับมีสามสิบหกแต้มรอดจากการตกชั้นแล้ว
เพียงแค่การแข่งขันให้ครบตามโปรแกรมเท่านั้นนะครับ
โปรแกรมวันนี้ เก้า คู่ดูกันหน่อยนะครับ
นาทีสี่สิบห้านาทีบางกอกกราสเจอกับพัทยา

หกโมงเย็นครับเชียงรายเจอกับนครราชสีมา ราชบุรีพบกับราชนาวี สุพรรณบุรีพบกับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ สิบเก้านาฬิกานะครับบุรีรัมย์นะครับ

เจอกับชนบุรีสุโขทัยเนี่ยเกมนี้ถ้าเกิดไม่แพ้นะครับ

นะครับส่วนที่เห็นบนหน้าจอครับโปรแกรมฟุตซอลไทยลีกนะครับ
ที่สิบเจ็ดของซีซั่นหลังจากหยุดพักให้เกมทีมชาติ
การแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนนะครับเตะครบเจ็ดคู่
ก็ติดตามการถ่ายทอดสดได้นะครับเวลาบ่ายสองทางไทยรัฐทีวีช่อง
เย็นท่าข้ามพบกับนนทบุรีบางกอกซิตี้พบกับศรีสะเกด